คุณผู้ชมลองดูโพสต์ของคุณชูวิทย์ครับ

เป็นสื่อที่ปิดไปแล้ว ยี่สิบ ปี ยังไม่ได้ทำความเสียหายให้กับรัฐแม้แต่บาทเดียว
แต่คนอยากเป็นนายกอีกคนมีพฤติการนิติกรรมอำพรางเป็นที่ประจักษ์
แทนที่จะซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เคยร่วมทำนิติกรรมอำพรางช่วยหนีภาษี แล้ววงเล็บไว้ว่าทำให้รัฐไม่ได้เงินภาษี ห้าร้อย ล้านบาท
อย่างนี้จะเป็นนายกที่สง่างามหรือไม่
แล้วก็เขียนไว้ว่าพบกันอังคารนี้ก็คือพรุ่งนี้คุณผู้ชมฮะ ยี่สิบห้ากรกฎาคม ครับ
คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายข้อมูลเป็นที่ประจักษ์แน่เท่านั้นยังไม่พอครับ
ในช่องแสดงความเห็นในช่องคอมเมนต์เนี่ย ก็เขียนไว้ว่าให้โอกาสจับมือก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ค่ะ
ให้อำนาจเก่าจัดรัฐบาลเสียงข้างน้อย อนาคตยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่
อาจจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มการเมืองที่ เฮียชูเนี่ยเตรียมจะ เปิดข้อมูลในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ อ่า ครับ
ซองน้ำตาลนั้นน่ะ แล้วมีซองอะไรอยู่อะซองเอกสารลับน่ะ
แล้วระบุว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแคนดิเดตนายกคนหนึ่ง
และจะเปิดเผยในสัปดาห์หน้าซึ่งก็หมายถึงสัปดาห์นี้แหละคุณผู้ชมฮะ
อย่างไรก็ตามครับแคนดิเดตนายกขณะนี้ก็เหลืออยู่แปดคน
ถ้าตัดคุณพิธาออกไปนะ จากเพื่อไทยเนี่ยมี สาม คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งและคุณชัยเกษม
พลังประชารัฐมีพลเอกประวิตรภูมิใจไทยมีคุณอนุทิน
ประชาธิปัตย์มีคุณจุรินรวมไทยสร้างชาติมี พลเอกประยุทธ์
แต่น่าจะตัดไปแล้วแล้วก็มีคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เดี๋ยวต้องจับตาดูว่าคุณชูวิทย์จะแฉใครกันแน่ครับ
เขารู้กันแล้วมั้ง คงรู้กันแล้วล่ะ
คอการเมืองน่าจะพอเดาออกแล้วว่า หมายถึงใคร ค่ะ